คือต้องเข้าใจนะอะไรที่มันเกิดขึ้นเรื่องไม่ดีในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ

อาจารย์รู้ยัง รถชนบนทางม้าลายอีกแล้วนะ

ถนนอิสรภาพนะฮะแถวแยกบ้านแขกนะฝั่งธนกรุงเทพ

มองซ้ายมองขวารถก็จอดหมดแล้ว
เธอก็วิ่งข้ามเนี่ยเพราะว่าถ้าเดินช้าบางทีก็เสียเวลา

เธออาจจะเห็นแล้วว่ารถกำลังจะเคลื่อนตัวออกหรือเปล่า
ก็วิ่งข้ามวิ่งข้ามมามอเตอร์ไซค์มาขวาเลย
พี่วินมาขวาเลยบวกปั๊กเขาให้

ก็วิ่งมาช่วยเหลือดูแลป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำ
คือเหตุการณ์แบบนี้มันคล้ายกับกรณีรถเก๋งชนนักเรียนบนทางม้าลาย

ที่โบกทงแล้วก็แล้วบนทางม้าลายด้วยนะครับ
รู้ไหมว่าตอนนี้คนเขาเรียกทางม้าลายว่าอะไร

ทางม้าตายคือถ้าม้าข้ามโดนชนก็ตายเหมือนกันอะไรแบบนี้
รถทุกคันควรชะลอความเร็วไหมควรหยุดไหมตรงทางม้าลายเนี่ย
แต่กรณีนี้ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า
คนข้ามก็ไม่ควรวิ่งนะฮะไม่ควรวิ่งพลวดไปแบบนี้

แล้วมองรอบข้างด้วยไม่ควรวิ่งข้ามถนนแบบนี้
อันนี้ก็เขาก็คิดได้ก็แล้วแต่เขา

ควรจะลงโทษคนที่ฝ่าฝืนในลักษณะนี้อย่างเด็ดขาด
หมายถึงรถที่ไม่หยุดนะนะ

ไม่เคารพกฎหมายก็ไม่ควรมาขับรถ

คนวิ่งก็ไม่มองรถคนขี่รถก็ไม่มองคน

ทางม้าลายอะคือเหตุการณ์แบบนี้ไม่เกิดขึ้นกับตัว
ตัวไม่โดนชนไม่รู้สึกไม่เข้าใจหรอก

วิ่งนะคนวิ่งบนทางม้าลายมันไม่ได้ผิดกฎ คือ
คืออย่าไปทำให้ตักกะมันบิดเบี้ยว
ไปทำให้ตักกะมันบิดเบี้ยวทางม้าลายรถต้องหยุด
ไม่ใช่บนทางมาลายคนต้องดูรถ
อย่าไปทำตะกะให้มันผิดเพี้ยนไปผมว่านะอันนี้ผมว่า

ที่ไหนกัน เหรอ โอ้ ลายเลย คอนโด
ขนาดว่ากดขนาดกดไฟแล้วนะ
ฝั่งคนข้ามฝั่งเราเนี่ยเขียวอะ

มันยากยังไงกับการหยุดที่ทางม้าลายเนี่ยนะ
สำนึกไม่มีอะไรแก้ได้หรอก
ต่อให้ทางม้าลายทาเป็นสีแดง

ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว อยู่ที่สำนึกไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว

ผมเคยเห็นกันนะคือขับรถผ่านทางมาลาย

เป็นฝรั่งนะยกมือไหว้
แสดงว่านี่เขาต้องถึงขนาดต้องไหว้